พยาบาลท่านนี้ลงเวรแล้วจะกลับบ้าน
เห็นผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดขี่รถแข่งมากับเพื่อน
แล้วก็ไปชนรถวัยรุ่นที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับเป็นช่วงที่นายนโรงชัยบุญเจริญอายุสามสิบเอ็ดนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์สีดำแข่งมากับนายธีรพัฒน์เพชรนิน
อายุสิบเก้าปีนะครับเป็นรถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน
มาตามถนนสายจันทบุรีหนองขอนตะบนคมบางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
คือเร่งเครื่องแซงรถยนต์ในเลนขวาป๊าดขึ้นไปปรากฏว่า
ชนรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาตามปกติอย่างจัง
ร่างของนายนโรงชัยเนี่ยกระเด็นมาถูกรถยนต์นะครับทับเสียชีวิต
เพื่อนที่ขี่รถแข่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า ส่วนคู่กรณีคือนายกิติวัฒน์ช่างจัด
อายุยี่สิบห้าครับและนางสาวไอรดาภูลเกษมอายุยี่สิบเป็นคนตราดฮะ นะครับ
ขี่รถมาในเลนส์ปกติจะไปหาเพื่อนในตัวเมืองจันทบุรี
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาเลยนะครับต้องมาเสียชีวิตทั้งคู่คุณผู้ชมดูสิ
ค่ะโอ้โห นางสาวปาริชัดน้อยมีอายุยี่สิบเจ็ดปีเธอเป็นพยาบาลครับ
แล้วก็เป็นรถยนต์ที่มีกล้องหน้ารถบันทึกที่คุณผู้ชมเห็นไปตอนต้นนะนะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเพิ่งจะลงเวรขับรถจะกลับบ้าน
พอถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยายนขี่แข่งกันมาสองคัน
หมอบมาเลยสายหมอบมาเลยนะครับทั้งคู่แซงรถของเธอไปทางเลนขวา
แล้วก็กินเลนไปฝั่งตรงข้ามแล้วไปชนกับรถจักรยายนที่เขาขี่สวนทางมา
ร่างของผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดเนี่ยกระเด็นมาหน้ารถของเธอนะครับ
จนคราบเลือดเนี่ยเปื้อนหน้ารถนะครับเคราะห์ดีนะฮะเธอเบรกทันไม่ได้ทับนะครับคุณผู้ชม
ไม่ได้ทับซ้ำนะฮะจังหวะนั้นเบรกได้ทันครับ
เขาแซงมีรถมอเตอร์ไซค์แซงหนูมาค่ะแล้วก็เหมือนมันมีรถสวนมาแล้วเขาก็ชนกันพอชน
แซงมาเรามาจากทางไหนหนูมาจากทางจันทร์นะคะทางจันทร์
ลงเวรมา ใช่ค่ะมีแซงขึ้นมา แล้วมันก็มีรถสวนมาแบบมาอีกทางหนึ่งอะ
ใช่เขาชนกันฝั่งนี้ก่อนแล้วมันกระเด็นมาชนรถหนู
ตำรวจไปตรวจสอบทรัพย์สินของผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วก็รถจักรยายนต์สองคันจอดอยู่คู่กันครับอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อสะบาปนะครับ
เขาบอกว่าห่างจากตรงนี้ไปประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ยฮะภาพนี้ครับไปเจอในสตอรี่
ซึ่งตรงกับภาพที่กล้องบันทึกหน้ารถบันทึกเอาไว้ได้นะครับ
ขณะนี้ตำรวจสพเมืองจันทบุรีนะครับเจาะเลือดผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ
ก็ต้องรอผล สามถึงหก เดือนนะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไงจะมาแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไปครับ
แต่รูปในสตอรี่กับคันที่เกิดเหตุการณ์ก็เป็นคันเดียวกันนะคะ